ครับจะถามน้องปุ้ยน้องก๊อฟก็อาจจะไกลตัวสักหน่อย

ใครบอกไกลตัวพี่เบิร์ต

แล้วถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งยังจะมานั่งอ่านข่าวข้างพี่ให้คุณผู้ชมฟังไหม
อ่านสิหน้าที่คือหน้าที่ อ่าอ่าน
พี่เบิร์ตอิจฉาเล่นจะไม่ไปไหนเลย

แรงงานชาวเมียนมาสามีภรรยาคู่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ไอ้หลังลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะเซ็นสลักหลังเอาไว้เป็นชื่อของนายจ้าง
ปรากฏว่าโทรหาในจ้างโทรหาไม่ติดครับ
เอาล่ะสิเรื่องนี้มันจะจบยังไง
ทีมข่าวติดต่อไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่เขียนไว้ด้านหลังลอตเตอรี่ครับ
ซึ่งเป็นเบอร์ของนางสำริทเปียนขุนทศ
ปรากฏว่าติดต่อนางสำริดได้ครับก็เลยลงพื้นที่ไปหาข้อเท็จจริง
นางสำริดยืนยันว่าไม่ได้โกงนะเงินรางวัลหรืออยากได้เงินของสามีภรรยาคู่นี้
แต่วันที่ออกรางวัลลูกจ้างทั้งสองคนนำลอตเตอรี่มาให้ตรวจแล้วมันถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
ก็นำลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะ มามาตรวจถูกยืนยันชัดเจนแล้วก็บอกว่ายังแซวอะบอกว่าแหมถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ต้องทำงานแล้วนะนะครับ
ทั้งคู่เนี่ยขอให้เธอนะครับก็คือในจ้างเขียนชื่อไว้หลังลอตเตอรี่และขอให้ช่วยดำเนินการให้หน่อย
เธอบอกว่าเธอช่วยด้วยความจริงใจครับไม่ได้เรียกเงินหรือขอแบ่งครึ่งสาม ล้านเนี่ยอย่างที่มีการกล่าวหากัน ค่ะ อ่า
จนได้รับเงินมาหักภาษีแล้วดูไว้เป็นความรู้นะเผื่อจะต้องไปรับเงินรางวัลนะกอปุ้ยนะ คือหักภาษีแล้วมันจะเหลือ ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นบาทพอรับ ได้ไหม อ่าพอรับได้นะ ค่ะอาครับ ค่ะ รับได้ ยอมยอม
ทั้งคู่ได้เงินไปครับก็ก้มลงกราบเธอแล้วก็ยื่นเงินให้เธอหนึ่งแสนบาท
เธอบอกว่าเธอไม่ได้อยากรับไว้แต่ทั้งคู่ขยันขยอบอกว่า
เอาไปทำบุญแทนด้วย แล้วก็ขอลากลับเมียนมาไปเลย
เรื่องที่เกิดขึ้นมีแรงงานชาวเมียนมาอีกคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์และยืนยันว่าที่พูดมาทั้งหมด
เล่ามาทั้งหมดเป็นความจริงครับ นี่ไงนี่ไง
กลับมาถึงมายื่นให้เจ๊เจ๊ถามว่าเอามายื่นให้เจ๊ทำไมล่ะ
เธอถูกเธอก็เก็บไว้สิไม่ไม่เดี๋ยวหายเจ๊ทำให้หน่อย
เซ็นชื่อเขาบอกอย่างนี้เซ็นชื่อทำท่าหยิบปากกาแบบนี้เขาพูดไม่ชัด
เขาบอกทำอย่างเงี้ยแล้วให้เจ๊เขียนเหรอเจ๊ก็ถามอย่างเงี้ยให้เจ๊เขียนเหรอ
เขาบอกใช่ใช่ทำให้หน่อยเอาแล้วไม่เป็นไรเหรอไม่ไม่เป็นไร
ไว้ใจเขาก็ดีใจเดี๋ยวซื้อกำไรให้เจ๊อะไรเขาก็พูดของเขา
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็บอกว่าเออไม่ต้องซื้อเจ๊หรอกเนี่ย
แกลำบากมานานแล้วเนี่ยทำงานมาตั้งหลายปีนะไม่มีเงิน
โชคดีรวยแล้วก็ดีแล้ว โอ้โหเจร้องไห้เลยฮะ เออนะฮะ
แสดงความจริงใจออกมา ทีมข่าววิดีโอคอลไปหาสามีภรรยาที่ถูก

บอกว่าขอบคุณและขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิด

หลังจากนี้จะกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านเกิดแล้วล่ะ
ขณะที่นางสำริดพาผู้สื่อข่าวไปดู

พบว่าโอ้โหเอาล่ะสิ อะไร
มีงูเหลือมตัวเท่าขานอนขดอยู่ในบ้าน
ขณะเดียวกันก็มีคนฝันว่า
ในห้องนี้มีงูเจ้าที่สองตัว

บอกว่าออกรางวัลไปหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัว
เชื่อว่าคนที่มาอยู่ต่อจะมีโชค

สนใจก๊อฟบอกเดี๋ยวจะไปอยู่อ่า

ขอขอจดบ้านเลขที่ได้ไหม
เออเมื่อกี้ไม่มีบอกเห็นป่ะเมื่อกี้เห็นป่ะ

ก็กลายเป็นมหาเศรษฐีไปสองร้อยสามสิบล้านจานใช่ไหม โอ้โห เออ